นี่เป็นนาทีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบนิกรชาวอำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคายเป็นครั้งแรก
หลังขึ้นของราช ด้วยความห่วงใยเมื่อคราวเกิดน้ำท่วมใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก
ภาพแห่งความประทับใจ ยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชของเทศบาลตำบลโพนพิสัย มาจนถึงทุกวันนี้
นางทัศนีสุวรรณทัพ อดีตข้าราชการครูเล่าว่า
น้ำได้หลากท่วมพื้นที่อำเภอโพนพิสัยเป็นบริเวณกว้างและระดับสูงจนไม่มีใครสามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้
ต้องอพยพออกจากบ้านเป็นเวลาเกือบเดือน โดยทางการนำเรือไปรับ และจัดหาที่อยู่ชั่วคราวให้พักพิง
หลังระดับน้ำเริ่มลด ผู้ใหญ่บ้านก็มีข่าวไปแจ้งให้ทราบว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จะเสด็จพระราชดำเนินยังอำเภอโพนพิสัยเพื่อเยี่ยมชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม
แม้จะอยู่ในช่วงทุกข์ยากลำบากเพียงใด แต่ทุกคนก็ตั้งตารอด้วยใจจดจ่อ
เมื่อถึงวันนั้นก็พากันรีบออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่
ไปจับจองพื้นที่รอรับเสด็จพระราชดำเนิน แล้วก็ไม่ผิดหวัง
เพราะได้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ชิด
กลายเป็นภาพที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำมาจนถึงทุกวันนี้
น้ำท่วมหนักมาก เพราะตั้งแต่เป็นสี่สิบห้าสิบปีก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้
น้ำมาเร็วมาก แล้วก็บ้านยายก็อยู่ริมโขงที่ที่พาเมื่อกี้เนี่ย
จะมารู้สึกได้ตอนหนึ่งก็คือที่นอนเปียก
ที่นอนเปียกเลยน้ำมันขึ้นมามันเงียบใช่ไหมเราไม่รู้จักนะ
ทางการก็อพยพให้ไปอยู่ เดี๋ยวที่เป็นอบตทุกวันนี้

บางพวกก็เอาขึ้นไปที่จังหวัดหนองคายไปอยู่ที่สนามบิน
จับจองที่อยู่ด้านหน้าเลยกลัวจะไม่ได้เห็น
ก็สมหวังจริง
พอว่าท่านผ่านมานี่ก็โอ้ยท่านส่วนมากท่านก็แวะคนแก่น่ะ
ถ้าคนแก่ท่านก็แวะให้มีอะไรยื่นให้ไม่รู้ล่ะยื่นอะไรให้ไม่รู้
ทีนี้พวกชาวบ้านเนี่ยก็ดีได้แต่พวกชาวบ้านก็ถือโอกาสเลย
มีจดหมายน้อยก็เขียนเขียนเขียนเขียนเขียนบางคนก็เขียนเขียนไม่รู้เขาเขียนเรื่องอะไรของเขา

รับเอารับเอา รับเอาสงสัยว่ากลับไปถึงเราคงจะดูว่า
ประชาชนคงเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้แหละพอรับ
พอทีหลังมานี่ของมานี่เพียบเลยของส่งที่ของบักส่งมาให้นะ
ปลาบปลื้มดีใจจนหาที่สุดไม่ได้น้ำตานี่นะ ไหลเลยล่ะ
ถ้าพูดถึงยังพูดถึงยังประทับใจเท่าเดี๋ยวนี้

ท่านก็เดินผ่านไปเฉยๆแต่เราก็บอกว่าอุ้ยเราบอกว่า
บุญเยอะนะถึงตายเสียก็ไม่เสียดายแล้ว
ว่าอย่างนี้ได้เฝ้าใกล้ชิดเหลือเกิน
แม้เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมืองพลพิสัย
จะสร้างความเสียหายทำลายทรัพย์สินไปมากน้อยเพียงใด
ความรู้สึกที่เคยทุกข์ร้อนเพราะภัยพิบัติ
ก็สามารถถูกชะโลมให้จางหายไปได้

ชาวพลพิสัยจึงไม่เคยลืมความปลาบปลื้มใจในครั้งนั้น
แม้จะผ่านมานานถึง สี่สิบเก้า ปีแล้วก็ตาม